ความสัมพันธ์คือเพื่อนต้องพูดกันคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
แต่ถ้าเกิดมันมีเหล้าเข้าไปมันพูดไม่ได้แล้ว
พูดได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะพูดด้วยแบบมีดไม้มือปืนอะไรอย่างนี้
นั่นเลยเพื่อนสามคนผู้ชายเพื่อนรักกันมาก
เริ่มพูดจาไม่เข้าหูกันเพราะมาจีบผู้หญิงคนเดียวกัน
ชกต่อยกันสักพักมีปืนไล่ยิงกัน
บาดเจ็บกันไปหลายคนทีเดียวครับ
นี่แหละฮะนี่คือภาพวงจรปิดที่มันเกิดขึ้นในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แถวริมถนนราชมักคาครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะ
โอ้ยคนที่ไปเที่ยวแตกตื่นกันวุ่นวายไปหมดนะครับ
มันมีเสียงปืนดังขึ้นมาทุกคนก็ต้องหนีรอด
เพื่อเอาตัวรอดใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวกลัวโดนลูกหลงนะครับ
เหตุการณ์นี้พอมันสงบลงนะมีคนถูกยิงบาดเจ็บไปสองคน
มันเกิดขึ้นในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เองครับตำรวจภูทรเมืองนครปฐมเข้าไปตรวจสอบ
คนเจ็บไม่ใช่ใครครับเพื่อนกันนี่แหละฮะนายธีรพัฒน์สุขสมกิจอายุยี่สิบห้า
นะฮะถูกยิงที่ลำตัวแล้วก็ท้องบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นายปุญญพัฒน์กล้องพักดีศุกร์อายุยี่สิบสามก็ถูกยิงที่คนขา
ทั้งคู่ก็บาดเจ็บนะถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอล่าสุดนะฮะ
ของโรงพยาบาลนครปฐมก็รักษาจนปลอดภัยส่วนมือปืนก็หลบหนีไปแล้วครับ
เป็นเพื่อนอีกคนนึงที่มาด้วยกันชัชวานไซไกรกระอายุสามสิบเอ็ดปีหลบหนีไป
จากการไปถามคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก็มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายเนี่ย
เที่ยวกันเต็มร้านไปหมดเลยนักร้องนักดนตรีก็เล่นแสดงโชว์
กันอยู่จู่มีการชกต่อยกันที่บริเวณหน้า
ห้องน้ำชายจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นถึงสองนัดสุดท้ายทุกคนก็ต้องรีบ
วิ่งหนีตายออกมา นายปุญญพัฒน์คนเจ็บบอกว่าเขากับเพื่อน

ก็คือมีนายธิรพัฒน์นายชัชวาน
กันมาเที่ยวดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเมามันครับ

บังเอิญครับไปเห็นผู้หญิงโต๊ะติดกัน

แล้วพอแย่งจีบกันด้วยความเมา

จากนั้นเขากับนายธิรพัฒน์นั้นเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วพอออกมาจากห้องน้ำก็ไปเจอกับนายชัชวาน

แย่งจีบผู้หญิงคนเดียวกันทำไมอะไรแบบนี้นะฮะ

สุดท้ายเนี่ยชัชวาเนี่ยเอาปืนมายิงใส่เพื่อนสองคน

แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

แล้วก็พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน

โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดียวกัน

จากเพื่อนรักก็กลายเป็นศัตรูกัน

ไปมองใครคนเดียวกันกับเพื่อน